ความเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้นะคะจับตาเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
โดยเฉพาะพักขนาดกลางนะคะที่ถือว่าน่าจะเป็นกุญแจสำคัญ
พักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทยที่ได้เก้าอี้สสห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเนี่ยนะคะ
รวมถึงพักชาติไทยพัฒนาอีกสิบเอ็ดได้ถ้ามารวมกันก็ร้อยสิบกว่า
ทีนี้ก็รอดูท่าทีว่าพักเหล่านี้จะไปทางไหนยังไงนะคะ
ทางด้านของพักเพื่อไทยค่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็เลยออกมาบอกแบบนี้นะคะว่า
ณตอนนี้ทางฝากฝั่งของพักที่เขาเรียกว่าเป็นพักฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยนะ
เขาลองรวมกันแล้วเขาบอกว่าเขามีสองร้อยสี่สิบห้าเสียง
ก็ต้องรอดูว่าพักขนาดกลางจะยังไงจะมาร่วมกับเขาไหม ครับ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าส่วนตัวไม่ได้คิดว่าจะให้มาสนับสนุนเราเป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ต้องถามจุดยืนแต่ละพักว่าต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นประชาธิปไตยเพื่อประชาชน
หรือเป็นการจบการเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนสถานะคอสช.
ทีนี้มีกระแสข่าวว่าพักภูมิใจไทยจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
โลกโซเชียลไปตั้งคำถามเยอะนะคะไปถามจากนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ล่าสุดหัวหน้าพักโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แบบนี้ค่ะ ก็ยกเอาคำพูดของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามาโพสต์นะคะ
และนี่คือทั้งหมดที่ฉันจะทำ คืออันนี้เป็นโพสต์ที่คุณอนุทินโพสต์หลักไว้เมื่อคืน
แต่ว่าในภาพเมื่อสักครู่นี้จะเป็นการไปตอบคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณอนุทินนะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคือมีคนก็ถามคุณอนุทินว่า
แล้วมองยังไงกับความเป็นประชาธิปไตยกับไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยคุณอนุทินก็ได้ชี้แจงบอกว่า
เขามองว่าณปัจจุบันนี้เมื่อทุกภาคการเมืองผ่านการเลือกตั้งมาเหมือนกันหมด
ก็เท่ากับว่าไม่ได้มีคำว่าพระเด็จการหรือประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยหมด
ก็ต้องไปตีความหมายกันเอาเองนะฮะว่าคุณอนุทินจะหมายความว่ายังไง
ส่วนพักประชาธิปัตย์นะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอนะจะมีการเลือก
หัวหน้าพักและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อะค่ะ สิบห้า พฤษภาคม

ก็ต้องรอความชัดเจนจากตรงนั้นนายชวนหลีกภัยค่ะ
สบัญชีรายชื่อและประธานสภาที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

โดยเฉพาะกรณีที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจอาสาเป็นตัวกลาง
จะไปเจรจากับพักประชาธิปัตย์ให้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักเพื่อไทย
คุณชวนบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานเรื่องนี้ค่ะ
ต้องรอมติจากการเลือกหัวหน้ากับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซะก่อนนะคะ โดยทั่วไปแล้วเรา พรรคก็จะถือหลัก ว่ามติของพรรคเป็นอย่างไร ทุกฝ่ายก็จะให้ความเคารพมติพรรคกัน เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจอะไรนี่ก็ต้องพิจารณาให้ถ่องแท้นะครับ พอตัดสินไปแล้วเนี่ยจะไปกลับไปกลับมาก็จะมีปัญหา ถึงนึกบอกว่าอย่าเพิ่งให้ความเห็นเรื่องเกี่ยวกับ

ขณะนี้รอให้หัวหน้าและกรรมการบริหารชุดใหม่
ก็ได้พิจารณาให้ถ่องแท้ตัดสินใจ

ทุกคนก็ต้องเคารพมติกันครับ

เพราะว่ายังไม่มีเสียงฝ่ายไหน
ที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เบ็ดได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับสิบเอ็ด
พรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเวลาสิบสี่นาฬิกานะฮะ

จะมีข้อแม้เหตุผลอะไรบ้าง
ถ้าจะไปอยู่กับฝ่ายไหนไม่ฝ่ายไหนอย่างไรนะครับ
ทั้งสิบเอ็ดพักท่านก็คงจะพอทราบอยู่แล้วว่ามีพักไหนบ้างนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เมื่อช่วงบ่ายวันนี้มีการจัดกิจกรรมปิดสวิตช์สวไม่โหวตนายก
มีผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคนมาเข้าร่วมนะครับอย่างเช่นนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนายอนุรักษ์ เจนตวนิช
นายนครมาฉิมอดีตสสพิษณุโลก และนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตผู้สมัครสสจังหวัดแพร่ของพรรคไทยรักษาชาตินะฮะ
ก็เดินทางมาเขียนจดหมายถึงสวแล้วก็หย่อนใส่กล่องด้วยตัวเองรวมถึงมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ไปดูสวนดุสิตโพนะครับ วันนี้เผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับการเข้าสู่ตำแหน่งสว.
ร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งห้า ไม่เห็นด้วย ที่ สิบห้า รัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันลาออกจากตำแหน่งเพื่อไปเป็นสว
เพราะมองว่าเป็นผู้มีความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคสชที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ
และจะต้องไปโหวตให้กันนะครับร้อยละแปดสิบห้าก็ไม่เห็นด้วยหากคสช.จะลาออกไปเป็นสวนะครับ
ส่วนสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลจัดทำผลสำรวจประชาชนเรื่องการเมืองปัจจุบันกับความสุขของประชาชน โดยประชาชนร้อยละแปด
ว่าผลกระทบของการเมืองในปัจจุบันทำลายความสุขของประชาชน
ส่วนคำถามที่ว่าถ้าเปรียบเทียบความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบันกับเมื่อการชุมนุมเมื่อปีห้าเจ็ดล่ะ
ช่วงนั้นกปศก่อนที่จะมีการรัฐประหารและคอสชเข้ามา
ประชาชนร้อยละสี่สิบสองจุดหกบอกว่าความขัดแย้งเพิ่มขึ้น
ร้อยละ สามสิบเก้าจุดห้า บอกว่าความขัดแย้งเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนี่
ก็จับตาดูต่อไปนะครับการเมืองไทย